รื่องราววิจารณ์สนั่นโซเชียลมีเดียนะฮะ
เรื่องของเรื่องก็คือท่านเนรเนี่ยรูปหนึ่งไปอยู่ที่ร้านกาแฟปรากฏว่าไป
ท่านไปเช็คอินเช็คอินยังไม่พอมีแคปชั่นสถานใจ

เป็นภาษาอังกฤษนะพอแปลเป็นไทยนี่คำนี้เลย

ภาพสามเณรเซลฟี่ตัวเองคือ
วางกล้องไว้แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองในร้านกาแฟ
มีแคปชั่นขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทย
ทีละท่อนทีละท่อนนะอยากเดทกับฉันไหม
งั้นซื้อกาแฟให้ฉันแล้วกันนะ

หรืออันสุดท้ายนี่จี๊ดจาดมาก

สามเณรพอโพสต์แบบนี้ไปเรื่องราวก็ร้อนแรง
โลกโซเชียลมีเดียก็มาตรวจสอบว่า

เป็นพระเป็นเนรมาจากไหนกันแน่นะครับ

เป็นเนรเนี่ยอยู่วัดแห่งหนึ่งจำวัดอยู่วัดแห่งหนึ่ง

คือเนรรูปนี้นี่ไม่ธรรมดาจริง

รักษาการเจ้าอาวาสเจอเจอพระนะฮะ
ยังไม่เจอเนี่ยเจอพระก็บอกว่าสามเณรรูปนี้
ท่านอายุสิบแปดปีจริงแล้วบวชที่กาลสิน
แล้วก็มาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
วิทยาเขตขอนแก่นก็เลยมาจำวัดที่วัดแห่งเนี้ย
อยู่เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
การกระทำดังกล่าวนี้ มันไม่ผิดถึงขั้นต้องศึกต้องปาราชิกฮะ
แต่เป็นเรื่องของโลกะวัชชะโลกติเตียนอย่างนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพระผู้ใหญ่จะมีการเตือนพ่อเนรท่านนี้อีกครั้งหนึ่ง
ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนทางโลก
เป็นพระเป็นเนรเนี่ยเป็นพระเป็นเนรพระสงฆ์องค์เจ้า

เรื่องนี้แล้วนะฮะฉันวันละสองมื้อไม่ใช่เหรอเช้ากับเพล
ถ้าเป็นฉันแบบที่ไม่ต้องเคี้ยวตอนไหนก็ได้
ดังนั้นเข้าร้านกาแฟจะวิปคงวิปครีมมันไม่ต้องเคี้ยว
ก็ทานได้ตลอดเวลาฉันได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน